พาไปที่หนองคายครับคุณผู้ชมฮะริมถนนเลยแถวสี่แยกศาลหลักเมือง
บอกว่าไฟเนี่ยนะมันทำให้คนแถวนั้นถ้าเป็นสายเที่ยว
สายตี๊ด สาย เทคแบบพี่เบิร์ต แบบย้อนไปนะย้อนไปสัก ยี่สิบ สามสิบปีนะ เออ เออเออ เออเออเออ เออ เออ
อาจจะชอบมันวิบวับวิบวับแต่ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกโอ้โหปวดตา
เอาทองคำมาหลอกล่อมาบอกให้เศรษฐีคนมายืนรอหลวงปู่ โอ้ย โอ้โห คือคุณผู้ชมจริงๆมันมีแค่ไฟนะเพลงไม่มี เออ เอาเพลงมาใส่ทีหลัง อย่าเบาเนี่ยอย่าเบาเรื่องเพลงได้ไหมโอ้โหนี่กำลังสนุกเลย เออ เป็น
ยุคพี่เบิร์ตต้อง วาย เอ็ม ซี เอ แล้ว โอ้ย เออเข้าใจเลยนานจริง อย่าแล้วเดี๋ยวทำท่านะเว้ย เออ เออเนี่ย คุณผู้ชมมันเขาบอกโอ้โหมันติดติดดับดับติดติดดับดับ ตรงเสาไฟฟ้าเออ
แบบนี้ฮะ ไม่ดีมาซ่อมซะ เออ เออต้องซ่อมจริงจริงฮะ
เป็นสี่แยกไฟแดงศาลหลักเมืองแล้วก็ศูนย์ราชการจังหวัดหนองคาย
แล้วมันติดติดดับแบบนี้ไม่ใช่แค่ใกล้ตรงนี้
แต่เป็นระยะทางครึ่งกิโลคุณผู้ชมห้าร้อยเมตรครับ
ตั้งแต่หน้าโรงเรียนปฐุมเทพวิทยาคาร
ไปจนถึงอบจหนองคายครับ
ชาวบ้านที่ใช้ถนนแถวนั้นเขาทั้งปวดหัวทั้งเวียนหัว
ไปถามพ่อค้าแม่ค้าที่ขายดอกไม้ริมถนนเนี่ย
บางคนนี่เขาขายได้แป๊บเดียวเนี่ยพี่น้ำแข็งดูดิ

เวียนหัวจะอ้วกเอา
ฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาแก้ไขด้วยนะครับ
ไปฟังเสียงแม่ค้าที่เดือดร้อน เขาฟ้องหน่อย
ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ มองแล้วเหมือนจะอาเจียนนะคะมันมันบอกไม่ถูกนะคะเพิ่งเป็นวันนี้นะคะที่เห็นค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ โอ้โหมันอันตรายด้วยนะคุณผู้ชมฮะเออคนขับ
รถแล้วยิ่งถ้าเป็นผู้สูงอายุเนี่ยโดนไฟพริบแบบนี้บ่อย
จะคลื่นไส้เอาได้ยังไงก็ตาม ฝากแก้ไขให้ชาวบ้านด้วยนะครับย้ำพิกัดอีกทีสี่แยกไฟแดง ฮะ
งศาลหลักเมืองและศูนย์ราชการจังหวัดหนองคายตั้งแต่
โรงเรียนปฐุมเทพวิทยาคารไปจนถึงอบจหนองคายนะครับ โอ้ยแบบเนี้ย
วันเดียวก็เห็นแล้วว่ามันเสียต้องรีบแก้